คุณผู้ชมครับหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ติดโควิดสิบเก้าไปก็คืออาต้อย
อาต้อยติดไปแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานลูกสาวโพสต์คลิปว่าอาต้อยเนี่ยเดินทางกลับไปที่บ้าน
แต่มันมีข้อความข้อความหนึ่งที่คุณอีฟโพสต์และหลายคนสงสัย
ว่าคุณพ่อยังมีเชื้ออยู่แต่ทำไมถึงให้กลับบ้านได้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
เอาเรื่องที่คุณอีฟโพสต์ก่อนคุณอีฟเนี่ยโพสต์คลิปขณะที่อาต้อยเศรษฐาศิราชายา
ลงจากรถตู้โบกไม้โบกมือทักทายเพื่อนบ้านคนนั้นคนนี้แล้วก็เดินเข้าบ้านไปนะครับ
หลังจากที่เข้าโรงพยาบาลไปรักษาอาการโควิด สิบเก้า หายแล้วนะโดยคุณอีฟได้เขียนแซวคุณพ่อว่า
พ่อกลับบ้านแล้วค่ะเป็นคนของประชาชนกลับมาต้องโบกมือทักคณะหน้าปากซอยนิดนึง
คุณพ่อไม่มีอาการอะไรแล้วไม่มีไข้ไม่มีไอ คุณพ่อยังมีเชื้ออยู่
แต่สามารถกลับมากักตัวและดูแลต่อที่บ้านได้ คนอื่นๆต้องเว้นระยะห่างใส่หน้ากากและถุงมือ
ที่เห็นอีฟใส่ชุดป้องกันเยอะหน่อยเพราะต้องพาคุณพ่อขึ้นห้องและไปช่วยจัดของ
อีฟมีภูมิแล้วแต่ไม่ประมาทเพราะว่าคุณพ่อต้องกลับมาอยู่กับลูกกับหลานและคนอื่นในบ้าน
คุณพ่อต้องกักตัวต้องแยกตัวออกไปโดยให้อยู่แต่ในห้องนอนและเดินออกไปรับแดดแสงแดดได้ที่ระเบียงบ้านเท่านั้น
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้เพราะที่บ้านสามารถจัดการได้
ถ้ามีผู้ติดเชื้อเพียงคนเดียวและสำคัญต่อสภาพจิตใจด้วยนะฮะ
เพราะว่าคุณพ่อหมายถึงว่าคุณต้อยอยากกลับบ้านร้องหาหลานทุกวัน
ทีนี้ ผู้สื่อข่าวของเราคุณแจ๊กกะลินก็โทรไปหาคุณอีฟว่า
ไอ้คำว่าคุณพ่อยังมีชู้อยู่หมายความว่ายังไง
แล้วทำไมอาต้อยถึงได้กลับบ้านได้อะไรแบบนี้
คุณอีฟย้ำแบบนี้ว่าที่เขียนว่าคุณพ่อยังมีเชื้ออยู่เนี่ย
เธอไม่ได้เขียนผิดนะเพราะคุณหมอบอกและให้กลับมารักษาต่อที่บ้านได้นะฮะ
แล้วที่บ้านเนี่ยเขาสามารถจัดการแยกห้องจัดการจัดพื้นที่ให้กับอาต้อยเนี่ยอยู่ได้เสมือนห้องในโรงพยาบาล
ก็คือที่บ้านเขาจัดห้องนอนเอาไว้ให้ให้อาต้อยเนี่ยอยู่ในนั้นเลยนะฮะ
แล้วก็ออกมาได้แค่ระเบียงบนชั้นสองของบ้านเท่านั้น
ไม่ให้ไปปะปนกับคนอื่นในบ้านนะฮะ
เพื่อจัดการตรงนั้นเป็นพื้นที่ให้ผู้ป่วยนะครับอะไรแบบนี้
คุณหมอก็เลยบอกว่าคุณพ่อสามารถกลับไปรักษาที่บ้านได้เพราะเชื้อเหลือแค่นิดเดียว
อาการทุกอย่างไม่มีแล้วและให้กลับมาดูแลต่อที่บ้านได้
ก็เลยให้กลับบ้านและลูกสาวก็มาดูแลกันแบบนี้นะครับ
อาต้อยแข็งแรงนะฮะเดินได้นี่ครับนะฮะอีกหนึ่งคนที่ติดเชื้อในวงการบันเทิง